ไม่มีอะไรหรอกครับเพราะว่าปากกาอยู่ที่เขาอำนาจในการวินิจฉัยอยู่ที่พวกเขาไม่ได้อยู่ที่พวกเรา
นะครับ แต่ว่ามีการเตรียมพร้อมสำหรับเหตุถ้าเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับการเมืองของพรรคอนาคตใหม่
อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับเราสู้ต่อนะครับพวกเขาไม่ให้ผมอยู่ในสภา
ผมก็ขอกลับไปอยู่กับประชาชนผมขอใช้เวลาตรงนี้ในช่วงที่ไม่ได้เข้าสภา
เปิดพื้นที่ทางการเมืองใหม่ๆต่อสู้ร่วมกันกับพี่น้องประชาชน
จนกว่าเราจะได้ประชาธิปไตย เราจะได้ระบบนิติรัฐนิติธรรมกลับคืนมา
ตนวันนี้นะครับช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับอย่าให้เกิดความรุนแรงขึ้นนะครับ
อย่าไปหลงเชื่อครับเขาพูดเสมอว่าชุมนุมคือความวุ่นวายชุมนุมคือความรุนแรง
ไม่ใช่นะครับชุมนุมการชุมนุมการรวมตัวกันในที่สาธารณะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน
เป็นการแสดงจุดยืนทางการเมือง เป็นการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน
เกลียดชังกันเพิ่มขึ้นให้กับสังคม สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็น อาหารอันโอชะของระบอบรัฐประหาร นะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือความพยายามที่จะเอาอดีตมาฉุดรั้งอนาคต นะครับ

ท่านหัวหน้าครับเป้าหมาย